เหตุการณ์ในการซื้อตั๋วขึ้นรถตู้โดยสารสาธารณะ
คือเรื่องนี้มีผู้หญิงคนนึงร้องเรียนมาน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ

จ่ายเงินเรียบร้อยได้ตัวมา

บอกรถเต็มให้ไปรอรอบหน้า
เธอเลยงงมากบอกแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ

มาจับสินทรัพย์ส่วนตัวค่ะ อย่ามาจับสินทรัพย์ส่วนตัว ไม่ไปค่ะ หนูจ่ายเงิน
แล้วแล้วพี่บอกให้หนูขึ้นบ่ายสองครึ่ง

กี่โมงแล้ว บ่ายสองครึ่ง นี่

แล้วพี่บอกว่ารถมันเต็ม ไปไม่ได้จะไปได้ไงล่ะ
รับหนูทำไมอะ แล้วพี่รับหนูแล้วพี่รับเงินหนูไปทำไม

แรกอะหนูจะได้ไม่เสียเวลารอ เรื่องมากไปไปไป อย่ามาแตะต้องตัวหนูอย่ามาแตะต้องตัวหนู อย่ามาแตะต้องสิ่ง
ส่วนตัวของหนู หนูได้ตั๋วมา แล้วหนูก็จ่ายเงิน เรียบร้อยถูกต้อง
นี่ค่ะ คืออะไรคะ แบบนี้ได้ด้วยเหรอ ครับ

เธอก็บอกอย่ามาโดนเนื้อโดนตัวทรัพย์สินก็อย่ามาแตะต้องนะ
คือคลิปนี้ค่ะมีผู้โดยสารผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ

คำตอบว่าทำแบบนี้ได้เหรอทำไมเธอถูกไล่ให้ลงจากรถ
ทั้งทั้งที่จ่ายเงินซื้อตัวไปแล้วนะคะ
เธอซื้อตัวเพื่อไปชนบุรีคือไปบางแสนนะคะ
ได้รอบ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที แปด พฤษภาคมนะคะ
เธอก็นั่งรอรถตู้มาจอดในสถานีขนส่งหมอชิดสอง
นาฬิกาห้าสิบหกนาทีคือรถตู้มาเลสด้วยมาช้า
เธอก็ขึ้นไปนั่งบนรถตู้ แต่พนักงานไล่เธอลงจากรถ
บอกว่ารถเต็มเธอก็เลยพยายามขอคำชี้แจงและขอคำตอบ
ไม่มีคำตอบให้มันก็เลยกลายเป็นคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เราตามเรื่องนี้ให้นะคะเราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปที่ท่ารถตู้
ไปเจอกับพนักงานปล่อยรถนายรังสรรค์มีภักดี
รังสรรค์บอกแบบนี้ค่ะวันที่เกิดเหตุผู้โดยสารหญิงคนนี้
ซื้อตั๋ว สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
แต่ระหว่างที่จะจ่ายตั๋วให้ก็บอกว่า
ถ้ารถเข้ามาแล้วต้องดูก่อนนะ ว่ารถเต็มไหม
ถ้าเต็มต้องรอรอบต่อไปนะ
พนักงานปล่อยรถอ้างว่าพูดประโยคนี้กับผู้โดยสารหญิงคนนี้ไปแล้ว
ว่าต่อให้ซื้อตั๋วจ่ายเงินแต่ดูรถก่อนนะว่าเต็มหรือเปล่า
ถ้าเต็มให้ไปรอบต่อไปซึ่งเขาก็อ้างว่าผู้โดยสารหญิงคนนี้รับทราบแล้ว
แล้วก็ตอบตกลง ตั๋วไม่ได้ระบุเวลาเอาไว้นะคะว่าต้องมานั่งรอ
ทีนี้รถมาประมาณเกือบเกือบบ่ายสามก็คือ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีกว่า ครับ
รถตู้ก็มาก็เลยรับผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วก่อนผู้หญิงคนนี้
รถมันเลยเต็ม อืม
ก็เลยตัดสินใจคืนเงินให้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทจะได้จบเรื่อง
แต่ผู้โดยสารหญิงไม่ยอม
นายรังสรรค์บอกว่าถ้าผมผิดผมก็ขอโทษก็แล้วกัน

มันเกิดจองตัวเข้าใจผิดกัน
ผมบอกว่าเวลามันสองโมงสี่สิบหรือสองโมงสี่ห้า

ถ้ารถเต็มแล้วน้องก็ไม่ได้ไปไปข้างหลังสามโมงครึ่ง
ปกติว่ารถมันไม่รถมันเต็มน้องก็ต้องรอคันหลัง
แต่นี่น้องเขาโวยวายน้องใช้อารมณ์
ผมก็เลยบอกว่าให้รอกันหลังสามโมงครึ่ง

คือมันเป็นสิบสามที่แล้ว
มันมันไปไม่ได้แล้วต้องรอคันหลัง

ผมก็คืนตังค์ให้แต่เขาน้องเขาก็แบบปฏิเสธ
แบบโอ้โหหาว่าซื้อตั๋วแล้วไม่ได้ไปอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่
ถ้าลุงผิดไปอะไรไปลุงก็ขอโทษด้วย
คือมันสื่อสารเข้าใจกันผิดกัน
อ่านายรังสรรค์บอกสงสัยสื่อสารผิดพลาดเข้าใจผิดกัน
ขอโทษก็แล้วกันก็คืนเงินให้หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
แต่คุณผู้ชมคะเรื่องมันไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่

อ้าวทำไมฮะ คุณผู้ชมลองฟังดูนะคะผู้โดยสารหญิงคนนี้
เราขอใช้นามสมมุติเรียกว่านางสาวเอก็แล้วกันนะคะ
อายุยี่สิบห้าปีเธอบอกว่าเธอซื้อตั๋วและโอนเงิน
ในเวลาสิบสี่นาฬิกาหกนาที
คนขายตั๋วบอกว่าขึ้นรถได้ในเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
เธอก็เข้าใจว่าก็ต้องได้ขึ้นรถสิ
ครับ ก็คนขายตั๋วบอกก็ขึ้นรถรอบสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
สองโมงครึ่งถ้าเกิดมาแล้วก็ต้องได้ขึ้นนะ
แล้วเธอขึ้นไปบนรถแล้วด้วยนะ
แต่ปรากฏว่าตัวของเธอไม่เหมือนกับตัวของคนอื่น

เธอเลยกลับไปถามคนขายตั๋วอีกครั้ง
กลับได้คำตอบว่ารอรอบต่อไปก็แล้วกัน

เธอก็เลยต้องขอถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
กังวลใจมากเธอรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
จนสุดท้ายมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนะคะ
แล้วก็เป็นฝ่ายไปเอาเงินค่าตัวคืน
แล้วก็พาเธอไปยื่นเรื่องร้องเรียน
แล้วก็ไปซื้อตั๋วอีกบริษัทหนึ่งให้ คนขับเขาบอกว่าต้องมีเลขสี่สิบเอ็ดเหรอคะ แล้วเขาบอกว่าขึ้นเลยน้องรอบบ่ายสองครึ่งหนูบอกขึ้นไปแล้วค่ะเขาเขาให้หนูลงเพราะว่าหนูไม่มีเลขสี่สิบเอ็ดเดินไปตะโกนกับคนขายว่าแบบให้
องเขาไปด้วยสิ แล้วพี่คนขายอะค่ะ เขาก็ตอบกลับมาว่าจะไปได้ยังไงมันสิบหกคนแล้ว เขาไม่ได้แจ้งหนูว่า
ถ้าเต็มต้องรอขึ้นรอบต่อไปนะ
เพราะว่าถ้าเต็มแล้วต้องรอต้องขึ้นรอบต่อไป
หนูก็ต้องหนูก็อาจจะซื้อหรือไม่ซื้อกับเขาก็ได้

หนูจะโวยวายเหรอว่ามันไม่ถูกต้อง

ถึงคนที่ไปใช้บริการด้วยว่าตรวจสอบตัวให้ดีก่อนก็แล้วกัน

และบริษัทรถเนี่ยก็ต้องมีมารยาทมีใจบริการให้มากกว่านี้
โดยเฉพาะเรื่องของเวลาที่รถจะออกเดินทาง
เพราะคนที่จะต้องออกเดินทางเขาก็มีธุระ
เขาก็อยากจะรู้เวลาที่ชัดเจนว่าจะขึ้นรถได้กี่โมงอะไรยังไง
อาจจะเขียนที่ตัวให้ชัดเจนเลยก็ได้
แล้วก็ถึงเวลาตามรอบก็จะได้เป็นไปตามนั้นนะครับ